สวัสดี ครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดี ค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ
นะเขาจะไม่เขาจะแบบว่าเจ้ามือเนี่ยเขาจะไม่เจ้ามือ

ส่งมาให้คุณแม่ เออ คุณโต้ง
ชวิน คุณโต้งชัชวินอุณธนานส่งมาโต้งชัชวิน
คุณโต้งชัชชุนันท์เหรอฮะ ค่ะ คงไม่
ไม่ได้เล่นแต่เป็นเจ้ามือรับ

เอาไปเรื่องแรกนะครับก็แน่นอนครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเรียบร้อยอยู่ด้านหลังคุณผู้ชมนี่นะฮะนี่นะฮะ
แปดเก้าเก้าศูนย์สามรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งหกนะครับ

แล้วก็เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็ แปดเจ็ด
ใครโดนบ้างก็ส่งเข้ามานะใครเสียใจก็

นักรบย่อมต้องมีบาดแผลบ้าง
สู้กันต่อไปสักวันเราคงเอาชนะมันได้

ไปที่เรื่องนี้ครับจากกรณีนางสาววาสนาเวสารัชเวศ
อายุ สี่สิบแปด ปีถูกคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาข้าง
หลังจากนั้นเคาะกระจกบอกว่าจะถามทาง
พอเปิดกระจกลงมาเนี่ยเอาน้ำปลาพริกนะครับสาดใส่เลย

นี่นะฮะก็ทะเบียนรถเบนท์เนี่ยทะเบียน ห้ากไก่ฮนกฮูกหกแปดศูนย์สี่ คุณผู้ชมครับ
กรุงเทพมหานครจอดติดไฟสัญญาณไฟจราจรอยู่ดีๆนะครับ
บริเวณแยกสารเยาวชนและครอบครัวกลางถนนกำแพงเพชร
ประมาณสักสองทุ่มครึ่งของวันที่สองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
จากนั้นเจ้าที่ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มได้นะฮะ
ก็คือนางสาวนิพาพรสมุทรคีรีอายุสามสิบเก้าปี
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
พร้อมกับของกลางเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนย่านศรีบำเพ็ญเนี่ยไปจัดได้แถวศรีบำเพ็ญ

คือตำรวจเนี่ยแกก็ไปสอบปากคำมานะครับ
ก็ปรากฏว่านางสาวนิพาพรเนี่ยนะเขาก็ เฉลยขึ้นมา
เขาบอกมาอย่างนี้บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกจ้างมา
ถูกจ้างมากับเจ๊คนหนึ่งชื่อว่าเจ๊ดา
เจดาเนี่ยนะมาจ้างเขาบอกว่าจะให้เงินเขาเนี่ยห้าหมื่นบาท โอ้โห
ถ้าหากว่าเขาเนี่ยสามารถเอาพริกน้ำปลาเนี่ย

แต่มีข้อแม้ต้องเอากระเป๋าที่วางอยู่ข้างเนี่ยมาด้วย
แสดงว่าต้องการกระเป๋าอันนี้มากกว่า

เสร็จปุ๊บเจดาเนี่ยรับบอกอยากทำบอกทำให้อยากได้เงิน
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาเคาะกระจกอย่างที่บอกไป
พอเขาเปิดกระจกปุ๊บเจดาโทษนะฮะทางทางทางนิพ พร สาดเลยอย่างเนี้ยทาง
พอสาดเสร็จเนี่ยแต่ไม่ได้เอากระเป๋า มาให้ทางเจดาเขา อ้าว
เจดาจ่ายเท่าไหร่รู้ไหม พันเดียว เท่าไหร่คะ
เพราะจริงสิ่งที่อยากได้คือกระเป๋าไม่ใช่ไปสาดอันนี้อย่าง เดียว ใช่
เจดาให้พันเดียว
ปรากฏว่าเธอก็เลยโกรธ
นิพาพรเนี่ยโกรธคุณผู้ชม

เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปบอกวาสนาคนที่สาม
ติดต่อไปแล้วก็กราบขอโทษ
บอกขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ

ชื่อ เจดา ให้ไปทำ ให้ไปเอากระเป๋ามา ให้ไป ให้ไปทำ ว้า
ปรากฏว่าทางวาสนาตอนแรกเขาเข้าใจว่าอ๋อ
วาสนาคิดว่าเงินเพิ่งไปเบิกมาอยู่ในกระเป๋าเนี่ยแปดแสนกว่าบาท

ก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยเนี่ยนะ
นิพาพรเนี่ยน่าจะถูกเจดานเนี่ยจ้างมาเพื่อให้
มาหยิบ แต่เขา บาดหมางกันระหว่างคุณคุณเจดากับคุณ วาสนา ขโมยกระเป๋า ไป ไม่มี บาดหมาง

เขาจะมาปล้น ไม่รู้จักกันไม่ คือตั้งใจปล้นเลย
หลังจากนั้นมันมีตัวละครเพิ่มอีกตัวหนึ่ง

เจ๊ส้งนี่คือประมาณว่าเจ๊ดาเนี่ยรับคำสั่งมาจากเจ๊ส้งอีกทีหนึ่ง

มาอีกทอดหนึ่ง เจ๊ทรงสั่งเจ๊ดาว่า โอ้โห
ให้ไปจัดการเอากระเป๋าใบนี้มาเพราะกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันมีโทรศัพท์มือถืออยู่
มือถือในกระเป๋านี้น่าจะมีรูปผัวฉันกับวาสนาอยู่ด้วยกัน

ลักษณะว่าวาสนาไปเป็นชู้กับผัวของเจ๊ทรงหรือเปล่า
ปรากฏวาสนารู้เรื่อง บอกเลยบอกฉันไม่เคยมีชู้ที่ไหน เข้าใจผิดหรือเปล่า
ฉันไม่เคยที่จะมีอะไรกับใครทั้งนั้นไม่เคยยืนยันเป็นมั่นเป็นหมอว่าไม่รู้จักด้วยเจทรงเจเซิง
ไม่เคยคบกับใคร ทีนี้เรื่องก็เลยกลับไปอยู่ตรงเจดา อืม
หรือว่าจะเป็นว่าเจดาเนี่ยจะให้ไปเอากระเป๋าไปนั้นเพราะมีเงินอยู่แปดแสนหรือเปล่า
แล้วมาอ้างเรื่องสร้างเรื่องว่าเจ๊ส้งอีกตัวละครหนึ่ง
คือเรื่องนี้มันหลุดมาจากปากของทางทางนิพาพรหมดเลย

ฮะเขาบอกให้หยิบ กระเป๋า มาก็ไม่หยิบ นางโกรธนะ
แต่นางดีอย่างนะ แต่นางดีอย่างที่ว่าตอนแรกเนี่ยพอได้รับคำสั่งจากเจดามา คือ

ปรากฏว่าไอ้น้ำปลาเนี่ยไปโดนมือนางเข้า
โดนมือทางนิพาพรนะก่อน ไปสาดเนี่ย อ่าอ่าอ่าอ่า

ถ้าเกิดสาดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยววาสนาคนที่จะไปสาดตาบอดแน่เลย
เทน้ำปลาทิ้งเอาน้ำเปล่าใส่แล้วเอาพริกใส่

เป็นโจรที่มีคุณธรรม

แต่เงินตั้งหนึ่งหมื่นตอนแรกไงคะ

ถูกจับ มันคุ้ม ไหมล่ะ ไม่ได้คุ้ม ในสิ่งที่ ทำเลยคุณเอ้ย แล้วกูเดี๋ยวจะ ไปเคาะเคาะให้ตามขับรถตามมาไกล

จะรู้ได้ยังไงว่ากระเป๋าเขาเอาวางไว้ข้างๆจริงๆตั้งแต่
ก็เขากำลังสันนิษฐานกันไงว่า
มันต้องมีเกลือเป็นหนอน ต้องมี คนที่ รู้ว่า มันต้อง เห็นต้องรู้

แล้วก็ขี่มาอย่างนี้แล้วกระเป๋าอยู่ตรงนั้น
ถูกไหมฮะเจ๊ดาเป็นใครเดี๋ยวก็ต้องไปตามสืบกันอีกทีหนึ่ง

มีเกี่ยวข้องอะไรกับทางเป็นราชการสักอย่างเลยนะ
เป็นสักอย่างนี่แหละผมไม่อยากพูดเดี๋ยวผมกลัว
นี่นะล่าสุดนะฮะไอ้คุณก็ขึ้นล่าสุดบ่อยๆคุณยี่หลังคุณบอกผมเลยนะว่าล่าสุด

คุณจะมาเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะคุณน้ำ
คุณเขียนให้ผมงุนงงนะผมเล่าจนจะจบล่าสุดทุกครั้ง
เดี๋ยวหนูบอกแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาทราบแล้วไง
ว่าเจดาคือใครคือนางแสงอรุณประทุมพวง
แต่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะคะมีอาชีพเป็น

หรือว่าเขาจะลิงก์กับอาชีพเขาหรือเปล่า
ถ้าเกิดให้คนนี้มาหาประกันไงไปหาแบบทนายอย่างนี้ นี่

ซ้อนซ่อนเงื่อน คิดเยอะมากจริงนะเนี่ย
บอ ว่างกันมากเหรอยะ นี่
เห็นไหมล่ะเขาเป็นเขาเป็นมีคุณธรรมนะอุตส่าห์เปลี่ยนน้ำปงน้ำปลานะ
แล้วก็อุตส่าห์ สุดท้ายทำอะไรไม่ได้ก็เลยไปแจ้งเออ
โกรธไงไปแจ้งคุณวาสนาเลย
ได้พันเดียว ไม่คุ้มค่าน้ำมันกับค่าเสียเวลาหรือเปล่า
อันนั้นสาวแสบใช่ไหม ต่อมา เป็น หนุ่มแสบบ้างคนนี้ก็เล่นพิเรนค่ะ ของ เธอมีด้วยเห รอ
ออกมาวางไว้บนถนนเลยแต่จริงจริงเนี่ยเราไม่รู้ว่า
จริงแล้วคนนั้นเขาไม่สบายจริงหรือเปล่า
มาคลิปมาครับมือต้องไวสักนิดนะฮะ คุณ วิวครับมาแล้วนะคะ กลางวัน
ไปลากมาเรียบร้อยนะคะไปหยิบ
แล้วมาวางกลางถนนอยู่เฉยอย่างนี้

แล้วก็มาวางกลางถนน

นครสวรรค์ เลย นี่ เห็นไหมครับ นครสวรรค์
เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันจะมีรถมา

แล้วปรากฏว่าพอชนเสร็จทำยังไงรู้ไหม ไปหยิบมาวางไว้อีก ไปหยิบมาวางใหม่ เนี่ย

สรุปแล้วเป็นยังไง
เดี๋ยวเล่าคือตอนนี้ในโลกออนไลน์เขาก็มีคลิปนี้

หลังจากพากันขับเฉียวชนอย่างที่เป็นเห็นในคลิปนะคะ
โดยในคลิปนี้ก็มีชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีขาว

ทำให้รถที่มาเนี่ยเบรกไม่ทันนะคะ

ยืนดู โชคดีมากที่คนในรถนั้นเขาไม่ได้รับอันตรายอะไรถึงขั้นบาดเจ็บนะคะ
ในเวลาต่อมาเพจดังกล่าวเองก็เผยแพร่คลิปขอโทษของผู้ชายคนนี้
ออกมา พร้อมกับข้อความ บอกว่า อ่า ไม่ชนไป

ตั้งใจจะให้ชน อะลองฟัง นี่นี่นี่นี่

นี่นะคะ ก็คือผู้ชายคนนี้เขาก็ออกมาเขาบอกว่า
ทั้งพ่อและแม่พี่ชายเคยพาน้องเขาคือคนนี้
ไปโรงพยาบาลประสาทมาหลายครั้งแล้ว
พอบรรเทาเนี่ยน้องเขาก็แอบกลับมาบ้าน
พ่อแม่ก็พากลับไปส่งที่โรงพยาบาลอีก
ปรากฏว่ามาคราวนี้กลับมาบ้านแล้วไม่ยอมกลับไปที่โรงพยาบาล
พอพ่อกับแม่จะพาไปน้องก็ไม่ยอม

เดี๋ยวไปรับยาแล้วเอามาให้น้องกิน

บางทีก็อาการขึ้นค่ะร้องเสียงดัง
ใครไปห้ามหรือว่าพูดขัดใจเขาจะสติแตกเลย
พ่อแม่น้องก็ต้องไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเลยนะคะ

ซึ่งในคืนเกิดเหตุก็มีอาการแบบนี้แหละ

ซึ่งคุณพ่อของน้องเขาอายุหกสิบกว่าแล้ว
ก็เลยกลัวว่าลูกชายจะทำร้าย

พอพ่อออกจากบ้านไปน้องก็ออกมาจากบ้าน
แล้วก็ไปเห็นในกล้องวงจรปิดที่เราเห็นภาพคลิปนี้ออกมาเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวพี่ชายเขาเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่บรรพฤษภิษัย
ตัวคุณพ่อเองเขาไม่อยากให้พี่ชายเขากลับมา
เหตุผลก็คือเพราะว่ากลัวว่ากลับมาแล้วจะทำร้ายน้อง

พอมาทีไรเห็นพ่อกับแม่ต้องทุกข์ทน
แล้วก็ทรมานกับอาการของน้องแบบนี้เนี่ย

พอตอนเย็นมีตำรวจมาที่บ้านก็น่าจะเอายาไปให้น้องนี่แหละค่ะ
เอายาไปให้น้องกินแล้วก็จะพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าพ่อของน้องเขาขอให้ตำรวจพาไปส่งให้หน่อยช่วยหน่อย

ตอนกลางวันของวันนี้ก็มีเรียกว่าผู้เสียหายพาตำรวจมาคุยกับคุณพ่อ
แล้วก็ตัวของน้องเขาด้วยแล้วก็พากันไปที่สพตามข่าวนะคะ
ก็จะตกลงกันได้จะชดใช้ค่าเสียหายกันอย่างไร
หรือว่าจะมีวิธีการรักษาหรือว่าป้องกันยังไงก็ต้องดูกันต่อ
แต่เห็นว่าทางผู้เสียหายเขาก็จะไม่เอาความ

มีอาการทางจิตเนี่ยเขาก็ใจดีนะเขาก็ว่างั้น ก็ดีแล้วล่ะ

ช่วยไม่ได้นี่นะทำไงดี

ข่าวใหญ่ ด้วย เพราะ ว่าจากธนาคารกสิกรไทย

ล่าสุดเขาผนึกกำลังร่วมกัน

สะดวกสบายแล้วก็ชีวิตดียิ่งขึ้น
ดีขึ้นไปอีกไปชมกันเลยค่ะ อ้าวไป ธนาคารกสิกรไทย ผู้นำด้านดิจิ
สำหรับการเดินทางและการจัดส่งสินค้า

ที่ผู้ขับขี่รถจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น

สำหรับการใช้งานในรูปแบบกระเป๋าเงิน

พร้อมกับมีการพัฒนาเชื่อมโยงกัน
ให้ใช้งานร่วมกันได้อย่างไม่มีสะดุด

สะดวกสบายที่สำคัญ
ยังพร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงิน

ถ้าเผื่อเราเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม passenger ละกันนะครับ

ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะเริ่มแค่เรียกรถแท็กซี่
คงจะมี service ต่างๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ

เขาบอกหน้าหนาวมาก็ต้องระวังภัยนี่แหละค่ะ

กลับมากันต่อนะคะ
บอกช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
ใช่ไหมคะก็จะมีโรคร้ายที่มาพร้อม

โดยผลจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะ
ก็จะทำให้เชื้อโรคบางชนิดสามารถที่จะอยู่

กรมควบคุมโรคก็ได้ออกประกาศเรื่องของการป้องกัน

ก็คือเตือนประชาชนระวังสี่โรค

กลุ่มโรคติดต่อก็ได้แก่โรคหัด

ก็จะมีผื่นแดงจากโรคนี้หายไปเอง

แต่บางรายอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรง

ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะคะ
ส่วนอีกโรคนึงตามมาโรคที่สองคือโรค
อักเสบหรือว่าปอดบวม เขาบอกอันนี้เนี่ย
เกิดได้ทุกเพศทุกวัยจริง ๆ แต่อาการรุน
แรงเนี่ยมักจะพบในเด็กเล็กค่ะอายุต่ำกว่าสอง
ปี ผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ที่มี
โรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานหอบหืดปอดอุดกั้น
เรื้อรังแล้วก็โรคหัวใจมีโอกาสที่จะเป็นโรคปอดอักเสบ
ได้ง่ายนะคะสามคือโรคไข้หวัดใหญ่อันนี้เป็นโรคที่
ป่วยได้ง่ายมากโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากเด็กเล็กไปจนถึงเด็กโตเลย
ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปี
ขึ้นไป แล้วก็มีโรคประจำตัวอีกหนึ่งโรคค่ะ อันนี้เห็น
บ่อยมากจริงโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน อันนี้หลายคน
ทำให้เกิดการระบาดเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วเวลาเป็น
เป็นกันนานๆพบมากในกลุ่มเด็กเล็กที่มีอายุ หนึ่งถึง
สาม ปีเวลากินอะไรต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ทีนี้มาเรื่อง
ภัยสุขภาพกันบ้างหมวดที่สองเขาบอกการเสียชีวิต
ส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากสภาพอากาศหนาวเย็น ก็จะเกิดขึ้น
ในกลุ่มผู้สูงอายุคนเร่ร่อนที่ไม่ได้มีที่อยู่อาศัย
ต้องนอนอยู่ข้างนอกอะไรแบบนี้หรือว่าแม้กระทั่งผู้ที่มี
ประจำตัวดื่มสุราเพื่อคลายเครียดมีโอกาสเหมือนกัน
ถ้าเวลาหนาวหนาวมากๆอย่างเงี้ยนะคะ การสูดดมก๊าซพิษและ
ขาดอากาศหายใจจากเครื่องทำน้ำอุ่นระบบ แก๊สอันนี้ อืม
ข้อที่สองนี่เขาเตือนภัยมาเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่บนยอดดอยต่างในช่วงฤดู
หนาวเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแทน
ระบบของการใช้ไฟฟ้าซึ่งก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็น
พิเศษถ้าเกิดว่าสูดดมเข้าไปนานนานมากเนี่ยนะคะ
ก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดหัว หมดสติแล้วก็
เสียชีวิตดังนั้นเนี่ยนะคะก็ควรจะอาบน้ำเขาบอกว่า
ไม่ควรอาบน้ำนานจนเกินไป เว้นระยะสัก สิบห้าถึงยี่สิบ
นาทีให้อากาศเนี่ยระบายออกก่อน ถ้ามีอาการผิดปกติจาก
การได้กลิ่นแก๊สเนี่ยควรออกจากห้องน้ำทันทีนะคะต้อง
ต้องดูตัวเองด้วยอีกหนึ่งอย่างของการที่เกี่ยวกับเรื่องของ
สุขภาพคือการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยแหละค่ะ

อุบัติเหตุที่เกิดจากหมอกควันก็อันตรายมาก
อันนี้เป็นการเตือนภัยเอาไว้นะคะ

เพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยนะก็มาถึงแล้วล่ะ

หนุ่มควรที่จะไปใช้บริการนะ

ในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลย
ทีเดียวเพราะว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ยบางทีไม่ว่างที่จะมาคอยดูแลลูกใช่ป่ะ

ดังนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็จะแบบว่ามีการเนี่ย
มีพี่เลี้ยงไว้คอยดูแล เด็กๆแทนเราได้นะคะ ดูแล
นั้นสำหรับผู้ที่สูงวัย
หรือว่าพวกที่เกษียณอายุแล้วแล้วก็ว่างไม่รู้จะทำอะไร
เพราะลูกก็ออกไปทำงานกันหมดเลยนะ

ประสาทเสียนะคนแก่นะก็เฉาอะถูกไหม
เหงาด้วยนะดังนั้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็จะมี Facebook อันหนึ่งชื่อ
ศิวัฒน์จันทรบูรณ์นะหรือว่าป่าวัดนี่แหละ
เขาก็มีไอเดียดีขึ้นมาเลยนะสำหรับอาชีพใหม่นี้นะ

ก็คือผู้สูงวัยเนี่ยดูแลตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามอะนะ
ก็มีหมดเลยนะมีอาหารเช้า
มี อาหาร เที่ยงกาแฟน้ำชาโอวัลตินอะไรของว่างนั่นแหละว อาหาร เที่ยง
เสร็จแล้วเนี่ยขาดไม่ได้เลย
แบรนด์มือถือ ก็ค่าบริการนี้แค่วันละสามร้อยบาทเอง
นะชั่วโมงละหกสิบบาท นะก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะอะไร รู้ป่ะ ค่ะ นี่
ใช่ไหมคะ พวกคนแก่ๆเนี่ยมันจะได้ออกจากบ้านไง พอออกจากบ้านเขาจะได้ มีเพื่อน คุ
ไปปั๊บเออก็ไปมีสังคมนู่นนี่นั่นไปเมาส์มอยอะไรกันอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไปนั่งเล่นแชทเชิดอะไรไลน์กันว่ากันไปอย่างเงี้ย
แล้วเสร็จแล้วก็ยังแบบว่ามีคนคอยดูแลอาหารการกินให้ ถึงเวลาบ่ายสามก็กลับใช่ปะ ค่ะ
ก็มาเจอญาติญาติลูกหลานนั่นแหละ นี่มันอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าที่ไหนเนาะคุณแม่
หรือจะไปฝากไว้กับเด็กคนนี้ก็ได้นะ

สั่งลุงอายุหกสิบสองบอกกราบตีนหน่อย

นี่น้องดูละครดูอะไรมากไปแน่คือคือ
คือปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
จากที่กรณีนะฮะโลกโซเชียลได้มีการกระหน่ำนะครับ

ยืนกำหมัดทะเลาะกันกับชายสูงอายุวัยสิบสองปี
อยู่ที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
มีกล้องหน้าร้านค้าจับภาพไว้ได้ชัดเจน
จนกระทั่งมีข่าวออกไปตามสื่อต่างนะครับ
มีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลย
ล่าสุดนะครับนายบรรพฤษศรีธาบุตรอายุ

จะมีการชนกับรถของตัวเองตนเอง

ไปฟังเสียงก่อน นี่คือเป็น

ไก่เด็กโรงเรียนอะไรอะ
เล่นอะไร ไปตาม
ครูมา มีเด็กตอนเนี้ย

เขาเนี่ย เตือนเด็กชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว

น้องไอ้หนูเองขี่รถมันเบาหน่อย

เสร็จลุงก็บอกลุงจับไปที่บ่าของเด็กเท่านั้นเองนะครับ

ปรากฏว่าลุงเนี่ยตามไปที่บ้านเด็กอีก

ทำไม ตามไปหาแล้วตะโกนเรียกเรียกแม่กับเรียกเด็กออกมานะครับ

ลุงก็บอกเด็กถือมีดออกมาขู่เลย
หลังจากนั้นลุงเห็นมีดในมือเด็กอายุสิบขวบ

ไปขายหมูย่างต่อดีกว่า

ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาแม่ลูกมาถึงที่ร้านลุง

ก็เลยมามีปัญหากันที่นี่แบบนี้ ก็เป็นคลิปแบบที่เราได้ยิน

คือทางด้านพ่อของเด็กชายวัยสิบขวบ
เขาก็บอกว่าปกติลูกของตนเองนั้นเป็นเด็กที่เรียบร้อยนะ
ไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้มาก่อนเลย

พอดีว่าได้ของมาก็มานั่งเล่นในบ้าน

แต่ตนยืนยันนะครับว่าตนกับลูกเนี่ย ก็ตนเนี่ยจะให้ลูกเนี่ยกลับไปอยู่ที่พิษณุโลกแล้ว
ทีนี้ทางด้านเด็กชายวัยสิบขวบเขาก็บอกนะว่า
คนนี้เลยนะเขาบอกว่า แม่เนี่ยให้เขาไปซื้อของ
ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งตนเองก็ออกไปซื้อ
แล้วปรากฏไปเจอในบรรพฤษก็เลยมีปากเสียงกันอย่างที่ที่บรรพฤษเขาบอก
บรรพฤษเขาเรียกแต่บรรพฤษไม่เขาบอกว่าจับนี่ใช่ไหม อ่าแล้วเด็กบอก
แต่เด็กบอกไม่ใช่ เด็กเนี่ยบอกว่าบรรพฤษไปกระชากคอเสื้อเขา
เด็กก็เลยโมโหนะฮะจึงไปฟ้องแม่
ก่อนที่จะกลับไปเนี่ยตะโกนด่าบรรพตไปคำ พ่อตายเหรอ บอกว่า
ด่าแบบนี้ แล้วเด็ก ก็ขี่ มอเตอร์ไซค์ไปบรรพตก็เลยโกรธ
อ๋อแล้วเขาเลยตามไปที่บ้าน
บรรพฤษเนี่ยก็เลยตามไปที่บ้านเด็ก นี่แหละ
ปรากฏมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันตามมาเนี่ยแหละครับ
แต่เมื่อกี้ฟังคุณแม่พูดคุณแม่บอกว่าก็เด็กก็เป็นคนแบบนี้
ก็จะมาโทษพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ฉันสอนไป

คือ บรรพตไปกระชากคอเสื้อเขาจริง

อ่าบรรพบไปกระชากคอเสื้อเขา

ก่อนกลับมันก็เลยตะโกนด่าบอกพ่องตายเหรอ
มันต้องมาจากที่ต้นเหตุกันเลยทีเดียว
เท่าที่ฟังดูอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะ
จริงแล้วเนี่ยลุงก็ควรที่จะพูด

แล้วเราจะต้องใช้ห้องนี้ด้วย

แล้วก็เด็กเนี่ยนะเขาก็จะมาซ้อมเต้น

แล้วก็กินไปอะไรกันอะไรกันไปด้วยในนั้น

เข้าใจไหมคะนะเข้าใจนะ

คือให้โทนโทนเสียงไม่ใช่ไปแบบ

เด็กมันฟังทั้งนั้นแหละเข้าใจไหมล่ะ
อันนี้มันสองมุมมองก็แล้วกัน ใช่มันมีทั้งสองฝั่งอะ
ผิดทั้งคู่อะรถเมย์ว่าอืมนะมาอันนี้ดีกว่าค่ะ
คุ้มจริง ฟินเวอร์กับสินค้าใหม่ราคาดี เก้าถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้
ณ ฮห้าถึงฮแปด อิมแพคเมืองทองธานีค่ะ
ค่ะก็คือในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็การบริการแบบครบวงจรมาเอาใจผู้บริโภคนะคะ
ให้ได้ช็อปคุ้มหนักมาก
ด้วยโปรโมชั่นกระหน่ำลดราคาสูงสุดกว่า แปดสิบ
พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย
เมื่อช็อปครบ เจ็ดแสน บาทนะครับ
รับส่วนลดเพิ่มนะฮะสูงสุดอีก สามสิบ
นอกจากนี้ยังลดแล้วก็รับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำที่ร่วมรายการด้วยนะครับ
เป็นโซนที่ออกแบบมาให้เพื่อเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็จะมีการตอบโจทย์ความสะดวกสบาย

วันสุดท้ายนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ

สแกนกันได้ที่หน้าจอนี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จะได้รับคูปองส่วนลดต่างมากมายเลยทีเดียว

นี่นะครับเราก็คือเข้าไปนะครับแล้วก็กดสแกน

เดี๋ยวดูนะมีส่วนลงส่วนลดอะไรต่ออะไร

ช่วงหน้างานแต่งพุทธจุ๋ยที่ตอนแรกมดดำบอกมดดำจะไม่ไป

ก็บอกว่า โอ้ยเนี่ยสามีฉันเอง อะไร

ไป โอเคสักครู่เดียวค่ะ

เอามา ค่ะ เข้า สู่ประตูวิวาห์ไปแล้วเรียบร้อย
เมื่อตอนเช้าเก้าโมง

นะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีลดน้ำ

ลงสักนิดนึงให้เป็นแบบผู้หญิงสักนิดนึงพี่
มห ค่ะ โมโห
ก็ บอกว่าเมื่อเวลา

ตามภาพนี้ก็เป็นพิธีใส่บาทตอนเช้าเลยนะ
พิธีก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเลยนะคะ
แล้วก็เป็นพิธีมงคลสมรสที่โรงแรม
อันนี้ก็จะมีแบบว่าหยอกล้อเล็กน้อยนะ
ตอนนี้ก็คือขอสู่ขอแล้วก็จะเป็นการมั่นนะ
เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าขอบพระคุณนะคะที่มาเป็นผัวหนู

จะดูแลเมียเป็นอย่างดีนะจ๊ะ
จุ๊บหน่อยซิจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บนะ

น่ารักมากหลายโอ้โห
มีแบบว่าแขกเรือไปกันเพียบเลยทีเดียวนะคะ
ในวงการบันเทิงก็เยอะนะฝ่ายเพื่อนฝูงของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เต็มไปหมดเลยนะคะ
มีแอปทักษะออนนะไปกับนี่น้องปีใหม่ลูกสาว
มีเจี๊ยบโสพินภาก็ไปด้วยเนาะ หอมแก้มเหรอ?

คนหรืออึ่ง คน พี่หนุ่มแล้วเขาไปจับมือเจ้าบ่าวทำไมอะ

แล้วก็ผมไม่ตั้งแสดงว่าไม่ได้ตั้งใจไปเนาะ

ให้พูดตรงเหรอ ไม่ชอบไปงานแต่งงาน
ชอบไปงานแต่งงาน ไม่ทราบเหมือนกัน เออเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันน่าเบื่องานงานแต่งงานอะ ทำไม เหรอ

คือพอไปถึงทักทายแล้วก็ยืนอยู่อย่างนี้
หรือไม่ก็นั่งอยู่อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรเลย

เอาที่จำความได้คือไปงานแต่งงานของ ของนานมากนึกนานมาก

ชมต้องไปเพราะว่าเราไปเป็นพิธีกรให้ด้วยใช่ป่ะ
ไปของอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์

แล้วก็เลยอยู่ในงานด้วยของมายุลา
ก็ไปแต่งหน้าให้น้องเขาแล้วก็อยู่ด้วย
คือพี่ไม่ค่อยได้ไปงานแต่งงานของพวก

เพราะว่าก็สนิทกันในระดับหนึ่ง
คือพี่ต้องสนิทกันมากถึงมากที่สุด

ได้มีคู่ดิฉันจะไปงานอีกงานหนึ่งในวันที่

คือที่ฉันชอบอะไรที่มันดูจริงใจ

มันออกไมค์ไงคุณแม่เดี๋ยวก็เป็นข่าวเป็นคราวกันอีก

ไปแน่ คนนี้ต้องไปเฮ้ยหนูก็ไป

เดี๋ยวหนูไปทำพิธีกรให้พี่เขาตอนเช้าเอาไปไป

คุณพี่เดี๋ยว เออมัวแต่สาระเนี่ย

กระแสรณรงค์ลดโลกร้อนนะมาแรงมากๆนะครับ

ถามว่ารับถุงพลาสติกไหม
ซึ่งตอนนี้นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นได้มีการประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนนะครับ
ว่าลดและเลิกใช้ถุงพลาสติก
ผู้ก่อตั้งร้าน๗๑๑ในประเทศไทยนะคะ
นายธานินบูรณมณิษฐ์กรรมการผู้จัดการ
และประธานเจ้าหน้าที่บริหารพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร

ลดและเลิกใช้ถุงพลาสติกที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
ซึ่งงานนี้ไม่ได้มาประกาศเจตนารมณ์อย่างเดียว
ยังเชิญชวนคนไทยนะครับให้ร่วมกันลดและเลิกใช้ถุงพลาสติกด้วย

แค่ลดใช้ถุงพลาสติกวันละถุงก็ช่วยลดโลกร้อนได้แล้วครับ ค่ะ
ตั้งใจรณรงค์มาโดยตลอด
ด้วยการไปร่วมกับหลายหน่วยงานต่างๆ
ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคประชาสังคมองค์กรปกครองท้องถิ่น
อย่างเช่นกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อุทยานแห่งชาติบนเกาะต่าง
มูลนิธิโลกสีเขียวโรงพยาบาลโรงเรียนมหาวิทยาลัย
ก็เรียกได้ว่าเข้าทุกพื้นที่กันเลยทีเดียวค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะยังคำนึงถึงพื้นที่ท่องเที่ยว
ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ในเกาะพื้นที่

และข่าวดีก็คือผลตอบรับนั้นดีมากๆเลย
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาร้านเซเว่นนั้นก็ร่วมมือกันอย่างดี
แล้วก็เต็มใจมากกับกิจกรรมนี้นะคะ
เราก็จะเห็นได้ว่าคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติทุกคน
อยากมีส่วนร่วมในการลดใช้ถุงพลาสติก
เพื่อร่วมรณรงค์ลดโลกร้อนไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
เพื่อที่จะลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกอย่างถาวรในอนาคต
แล้วก็เพื่อสิ่งแวดล้อมอันสวยงามของเมืองไทย
จะได้สวยคู่เมืองไทยอย่างยั่งยืน
นี่เราต้องบอกอย่างนี้เลยนะเรื่องการลดการใช้ถุงพลาสติกนี้ง่ายที่สุดเลย
ให้ทุกคน ใช้ถุงผ้า พกไปเอง

ที่เวลาบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แม่เมอร์เนี่ย
เวลาไปจ่ายกับข้าวเดี๋ยวเราขอพูดอันนี้นึงนะ
ทุกคนนะมีตะก้าไปกันหมดทุกคนเลย
จ่ายตลาด โอเคพักก่อนนะครับ ช่วงหน้าโตโน่นิชานะครับ เดี๋ยวกลับมาครับ
โตโน่ไม่พูดเยอะความสัมพันธ์นิชาปล่อยให้เวลาเป็นตัวบอกนั่น
ถึงแม้จะยังไม่ออกมาฟันทงนะครับถึงเรื่องสถานะของความสัมพันธ์
แต่ว่านับวันความหวานเนี่ยก็มีให้แฟนๆที่ฟินกันตลอดสำหรับโตโน่แล้วก็นิชานะครับ
เพราะโตโน่เนี่ยนะครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบนี้
บอกว่าเราก็ขอบคุณนะครับที่หลายคนเนี่ยเชียร์แล้วก็รักเราทั้งสองคน
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงได้แต่ขอบคุณไม่เคยคิดหรอกว่าจะมีคนเชียร์หรือ ว่าคนรักเราเยอะแบบนี้ อืม
แต่ว่าความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริงครับสิ่งที่นิชารวมถึงผมด้วยโฟกัสในตอนนี้ก็คือในเรื่องของเราอยากทำงานออกมาให้ดีที่สุด
ส่วนในเรื่องของชีวิตก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้มีฝืนไม่ได้มีความพยายามใดๆ เอาตรงๆนะครับผมอยากให้น้องมีวันที่ดีๆมีวันที่มันสดใสอยากให้เวลามันเป็นตัวบอกมากกว่าคำพูด
ดังนั้นผมไม่ได้สนใจเลยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงสถานะมันจะเป็นอะไรอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันดีอะไรที่ทำแล้วมีความสุขผมก็ทำเท่านั้นเองครับ เออ
ส่วนที่ผมไปต่างประเทศแล้วซื้อแหวนให้น้องคือผมก็บอกว่าผมเห็นว่ามันสวยดีก็เลยซื้อมาฝากเท่านั้นเอง ไม่ใช่แหวนขนมหรือตุ๊กตาถ้าเจอก็ซื้อมาฝากเท่านั้นแหละ เห็นแล้วนึกถึง อืม อืม

ดีแล้วมีบทเรียนแล้วนะในชีวิตลูกเอ๋ย

แล้วไงอะคราวที่แล้วเป็นไงอะก็จะพูดและสอนมันหน่อยก็บอกกับมันตลอดเวลา
คุณทำไมต้องใส่มงกุฎอะไรของคุณเนี่ย
วันนี้เป็นไงคะลอตเตอรี่บนหัวคุณแองจี้ ขายแต่เช้าเหลือสี่ใบ

ไม่ตอน แรกเราจะมีอีก ข่าวหนึ่งคือข่าวขายบัตรตั๋วมิสยูนิเวิร์สห นูก็จะเป็นนางงาม ซะหน่อย Drag Queen Miss Universe
บอกสั้นๆก็ได้มิสยูนิเวิร์สนะก็จะมีวันที่วันวันธันวาวันที่ สิบเจ็ดธันวา

ฮะ ก็เลยว่าจะ เจ็ดโมงเช้าอะ